เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคน
ในคู่กัดสบัดกับเจ้าแม่อาทิตย์

พร้อมมากแล้ววันนี้อาจจะเป็นมิติใหม่ของแฟนๆคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

แต่ตอนนี้เราจะยกทัพกันมาเลย
เจอกันแบบนี้สามคนคุยกันสนุกสนานค่ะ
ใช่ครับที่สำคัญผมมีของมาฝากพี่ๆทั้งสอง
คน ขอบคุณตะก้ามากเลยค่ะ
จ้านี่ครับของคืออันนี้
ถามพี่ชิสาก่อน ผลไม้อะไรอะไรคะเนี่ย

ดูเหมือนกันแต่ว่าบางคนอาจจะแยกไม่ออก

ไม่มีหรอ โอ้ยไปว่าแต่ไปไหนมาคะเนี่ยได้ของฝาก ไปสวน โอ้มีสิครับ ไปสวนฮะ สวนทวาร สวนสวนทุเรียน

ของคุณแม่ เออ อ๋อ ก็เลยได้มา

มะปรางกับมะยงชิดโอ้ยนี่นี่ชัดเลย

มะยงห่าง ฮ่า ดีเปีย
มาดีเตรียม มาดี อะอะ อะ หอมปากหอมครับผม ครับได้ นะอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ฝาก
ขอบคุณคุณแม่ด้วยเพราะว่าช่วงนี้ ราคาแพงมาก ค่ะ

คุณดูเยาะเย้ยคุณผู้ชมยังไงคุณเอาล่ะ

เพราะบางข่าวมันก็อาจจะเตือนภัยกันด้วยเหมือนกัน

เตือนภัยกันสำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้
ถ้าคุณนะเป็นลูกหนี้แล้วไม่ยอมใช้หนี้

อาจจะบังเอิญไปเจอกันแบบเหตุการณ์นี้ก็ได้ค่ะ
ไม่ถึงสอง ปี อะอย่ามาพูดถึงสอง ปี สอง ปี อะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะไอเป็นเงินเงินกู้หรือยังไง เงิน กู้ เงิน กู้ พี่ เงินกู้ พี่ อืม จ๋า เงิน คือมันผมยืมเข้ามา แต่เขา คิดดอก ผมใช่ไหม หยุด ฟัง ก่อนที ละคน ฟัง ฟังฟัง ฟังฟังฟังฟังฟังฟังฟัง อะแนะนำกันก่อนใครเป็นใคร
พี่เสื้อดำเสื้อกล้ามผู้ชายเนี่ยเป็นเจ้าหนี้นะ

บังเอิญบังเอิญเจอกันที่ธนาคารแห่งนี้
สาขาชัยมงคลตะบนบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราด

คุณวิเชียนสงวนหงอายุสี่สิบสามปี
ส่วนลูกหนี้พี่ผู้หญิงคือนางสาว
สุรีรัฐเป็ดแก้วอายุสามสิบเก้าปี
ยืนโตเถียงอยู่คุยกันไม่รู้เรื่อง

ตำรวจก็เลยต้องมาช่วยไกล่เกลี่ยแล้วค่ะ
นักข่าวเราไปถามเรื่องที่มาที่ไปเป็นยังไง
พี่วิเชียนเจ้าหนี้เนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคน
ค้ำเงินกู้ให้กับนางสาวสุริรัตน์จำนวนเงินก็คือ

แต่นางสาวสุริรัตน์ไม่ยอมส่งทั้งต้นทั้งดอก

ก็ยังไงอะคนที่ค้ำก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหม

ก็เป็นความลำบากของพี่วิเชียนเขา
จนกระทั่งผ่านมาจนถึงวันนี้ปีหกหก
พี่วิเชียนไปทำธุระที่ธนาคารกับภรรยา
แล้วบังเอิญบังเอิญไปเจอกับนางสาวสุรีรัตน์

สุดท้ายก็เลยทะเลาะกันแบบนี้
อดูสิคะมันบังเอิญบังเอิญจริง
ทีนี้ไปถามนางสาวสุริรัตน์ฝ่ายลูกหนี้บ้าง

ยอมรับนะว่าทำเรื่องกู้เงินจริง

วันนั้นนายวิเชียนมาขอร้องบอกว่าให้กู้หน่อย

ก็เลยกู้เงินไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาท
เหลือแบ่งกับนายวิเชียนคนละสี่พัน

แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกจากงาน
ยืนยันนะว่าที่หายไปเนี่ยไม่ได้มีเจตนาหลบหนี

ตัวเธอเองก็ต้องใช้เงินเลี้ยงดูลูก
ส่วนสามีของตัวคุณสุริรัตน์เอง

ไหนจะเอามาใช้หนี้ก็เลยไม่มีจ่ายอะนะคะ ครับ
สุดท้ายทางคุณตำรวจก็เลยแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ไปตกลงกันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราด

หรือไปตกลงกันอะจะผ่อนจ่ายยังไง
เพราะเงินก็คือเงินก็ต้องเคลียร์กันให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะแน่นอนค่ะเรื่องเงินต้องเคลียร์กันให้เรียบร้อย
โดยเฉพาะเวลาที่เราไปทำผม

แต่ผู้หญิงคนนี้แหม

แต่เธอเนี่ยอ้างสารพัดเลยนะคะ

ยื่นให้แค่บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ
คือการันตีไว้ไง เข้าใจไหม ไม่แต่

พี่ชายพี่เขาทำงานยังไม่มาที

น่าจะไม่พอเลยตัวเอง เอ้า เนี่ย เออ

คนที่ทำมาทำผมและไม่จ่ายเงินเนี่ย
ก็คือพี่เสื้อสีแดงคนนี้นะคะ
เหตุการณ์ก็คือ เก้า มีนาคม

พี่เสื้อแดงเนี่ยอายุน่าจะประมาณสามสิบปลายนะคะ
มาทำผมที่ร้านเสริมสวยในหัดใหญ่สงขลา

ระหว่างที่ทำสีผมลูกค้าคนนี้นะคะ

ก็เลยตกลงทำสีผมกันที่สี่ร้อยบาท

ก็จะเห็นช่วงทำสีผมทำไปทำมา
พอถึงเวลาจ่ายเงิน

เดี๋ยวนี้ใครเขาก็โอนกัน

อุ้ยมือถืออยู่ที่ญาติ

มือถืออยู่ที่ญาติเดี๋ยวเดี๋ยวให้ญาติมาเอามาให้นะ
ว่าอย่างนั้น เจ้าของร้านก็เลยถามต่อไปว่า เอาเหรอ

เงินสดก็ได้ เออนิดนึงนิดนึงแล้วแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาจ่าย

งั้นเอาบัตรประชาชนไว้ได้ไหมนี่ช่วงนี้
เอาบัตรประชาชนให้เจ้าของร้านไว้

แต่นับตั้งแต่ได้บัตรประชาชนไป
จนถึงวันนี้ สามสี่ วันแล้วเนาะ ยังไง ค่ะ

เคยเข้ามาทำผมที่ร้านหนูเหมือนกัน

เขาก็เลยอยากจะให้ตำรวจนะคะ

เพราะกล้องวงจรปิดเอ่ย
คลิปนี้เอ่ยเห็นชัดเจนค่ะ

หนุ่มคนนี้เขาหลงรักหิน

เอาหินมาเก็บไว้ในบ้านเต็มไปหมดเลย

เขารับแลกหินกับยาเสพติดด้วยครับ

แล้วมึงเอาหินที่ไหนมาเนี่ย
ตามบ้านนะ
นี่แหละฮะผู้ชายคนนี้นะฮะที่ถอดเสื้อคนนี้แหละฮะเขาเป็น
เขารับสารภาพนะฮะเขาชื่อนายอารักษ์สินสวัสดิ์นะฮะหรือว่ากุ๊ก

เขาบอกกับตำรวจกับตำรวจฮะขณะที่เข้าตรวจค้นห้องเช่า
เลขที่ หกสิบห้า หมู่หนึ่งตำบลท่ายางจังหวัดเพชรบุรีฮะ
ซึ่งพอตำรวจไปเนี่ยโอ้โหไปดูฮะสภาพห้องเช่า
โอ้โฮ เฮ้ย งงเลยฮะเนี่ยฮะ ขายหรือเปล่าไม่ใช่นะ
นึกว่าร้านขายหิน ธรรมชาติเออ
เดินยังไงก่อนคุณผู้ชมฮะหินน้อยหินใหญ่เต็มไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน หัวนอน ห้องน้ำ
หรือแม้กระทั่งตู้เสื้อผ้าก็ยังมี ฮะ โต๊ะ เครื่องแป้งก็มี
เอาไปวางทำไมตรงนั้นคุณพี่
ที่อึ้งที่สุดคือบนหลังตู้เย็นก็ยังมีฮะผม
และที่สำคัญนะเขาตั้งแทนพระพุทธรูปด้วยนะ
เอาไว้บูชาเนี่ยเห็นไหม

ก่อนเข้าตรวจค้นห้องเช่านี่ฮะ
นายกุ๊กเนี่ยถูกรวบตัวพร้อมยึดของกลางฮะ

ขณะที่กำลังจะนำไปขายให้กับผู้เสพรายหนึ่งฮะ
นี่ฮะทางด้านตำรวจก็ไปค้นห้องเช่าฮะ
นอกจากเจอกองหินล้นห้องแล้วเนี่ย
ยังพบยาเสพติดฮะเม็ดบรรจุอยู่ในถุงพลาสติก
ซุกซ่อนอยู่ในซอกหินฮะ
รวมแล้วเนี่ยยาเสพติดทั้งหมดนะฮะ

นี่ก็เลยนำตัวไปสอบสวนนะฮะ

เคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วฮะ
พอพ้นโทษมาก็ทำอีกนะครับผม

ที่ สำคัญนะเขาเนี่ยเป็นคนชอบหินอยู่แล้ว ค่ะ
แต่พอเสพยาเข้าไปโอ้โหยิ่งหลงไหลหินเข้าไปใหญ่เลย
ทุกวันนี้เห็นเขาบอกว่าออกไปเที่ยวเนี่ย
เก็บมาแต่หินตามริมคลองตามสถานที่ก่อสร้าง
ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างเก็บมาหมด
สะสมไว้นะฮะผมเอามากราบไหว้บูชาบ้างอะไรบ้าง
ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งซื้อยาบ้ามาสองร้อยเมตร
มา จากเครือข่ายในราคาเม็ดละ สิบสาม บาท ค่ะ ค่ะ
เพื่อนำมาเสพและที่สำคัญแบ่งขายด้วยนะเม็ดละ ยี่สิบ บาท
แต่ถ้าใครนำหินมาแลกก็จะเอามาแลกกับยาบ้าได้เลย โอ้
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
สอบสวนเสร็จฮะนายกุ๊กก็เข้าไปนอนฝันถึงหินในคุกต่อ

ใช่ฮะถูกแจ้งข้อหาจำหน่ายและเสพยาเสพติด

แล้วก็ถูกคุมตัวส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ

แต่ถ้าเอาหินมาแลกยาบ้าได้เนี่ยไม่เข้าใจไม่ดี นั่นน่ะสิ
มันเป็นยังไงนี่นะ
สุดท้ายถูกตำรวจจับกลุ่มแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้กันบ้าง
พูดเลยว่าอนาคตเนี่ยมืดมนต์ฉับพลันทันที
มองไม่เห็นเลยค่ะเพราะควันมันดำขนาดนี้
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง โอ้โห
ควันดำขโมงควันขโมงมาเลยแล้วเห็นไหม

ปัดจมูกปัดตาแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
แล้วคุณสังเกตมันไม่ใช่ได้มาแค่ควัน
มันเหมือนมีฝุ่นมีเขม่าใช่ไหม

คุณค่ะจะเอาที่ไหนหายใจได้ดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้เนี่ย ลำบากเหมือนกันนะ
เออกลุ่มควันดำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันอยู่มันอยู่บนท้องถนน
ซึ่งมันมาจากรถนะคะรถที่จอดอยู่แถวนั้น
ซึ่งกล้องของหน้ารถคันหนึ่งเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้
จะมีรถเล็กใหญ่จอดเต๊ะไปหมดเลยนะคะ อ่า
จู่มีรถบัตรคันหนึ่งที่จอดอยู่เลนกลางเร่งเครื่องสิคะ
พอเร่งเครื่องบรึ้น เป็นไงฮะ
กลุ่มควันดำนี่ขโมงไปทั่วเลย
นะคะลักษณะตามที่คุณผู้ชมเห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดต่ออยู่คุณคิดดู
มีนี่นี่มอไซค์เผยโฉมออกมาแล้วไม่ไหวแล้วไปก่อนเด้อ โอ้โหแล้วหายใจเข้าไปเต็มๆนี่คือ ปอดนะคะมะเร็งปอดนะคะ ใครจะไปหนีทันถูกไหมซึ่งคลิปนี้ Facebook เฮียขับรถเขานำมาโพสต์เอาไว้นะคะ เออ
หลายคนไปแสดงความคิดเห็นบอกโอ้โหฉันอุตส่าห์ไม่สูบบุหรี่มาทั้งชีวิต
ถ้าได้มาเจอการปล่อยควันแบบนี้เข้าทีเดียวโอ้ ปอดพังนะคะ เออ
เรียกว่าเรื่องนี้นำมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะฮะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นมันมันเยอะอยู่แล้วด้วยแล้วถ้าหากรถใหญ่นะคะใช่
ที่มันมีสภาพที่มันไม่ไม่เหมาะสมไม่พร้อมมีปัญหาไปเช็คเครื่องก่อนไหมคะ

มันก็จะได้ลดปัญหาเรื่องของการปล่อยควันดำแล้วมันผิดกฎหมายด้วย
กำลังจะถามเลยเข้าอู่หน่อยไหมคะ

Come on Come on baby มา Come on ไม่รู้ ใครรู้จักเพลงนี้หรือเปล่า อ้า ยเขินเลยอะเล่นแนวนี้อะ อ๋ อ come on baby อ้าวยังอยู่ที่เรื่องของรถนะคะแต่อันนี้เป็นอุบัติเหตุ Come on baby.
เพราะว่าถ้าคุณแตะเบรกแรงรถจะฉลับและกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ได้ค่ะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
คุณนั่งก่อนคุณนั่งก่อน รถกู้ภัยกำลังมาโทรแล้ว เออคุณใจเย็น ๆ

มีคนเป็นไรป่ะ อันนี้อยู่
ยังไม่
นั่งนั่งเลยมีสติอยู่คน
สติอยู่ อยู่ที่โลกครับ จะถึงอยู่แล้ว

ฉลับทรายมาแล้วพลิกหงายท้องแบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรนะคะ
คือรถคันนี้เขาเสียหลักลื่นซ้ายที่ตกอยู่ตามถนน

คนขับเห็นคนขับไหมคะที่นั่งอยู่ข้างรถ

ชาวบ้านแถวนั้นก็ออกมาช่วยนะคะ

เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่พิศนุโลกนะ

กู้ภัยก็เข้ามาช่วยนำตัวเขาส่งโรงพยาบาล
คนที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือชาวบ้านที่เข้าไปช่วยนะคะ
เขาก็โพสต์ลงในติ๊กต๊อกเขียนข้อความว่า

แต่หมาตกใจวิ่งหายไปจากรถ
ใช้ถนนด้วยความระมัดระวังปลอดภัยกันเด้อพี่น้อง

เขาขับรถมาเนี่ยมีหมามาด้วย

แต่พอรุ่งเช้าค่ะเขาวิ่งกลับมา

คือเขาไม่รู้จักนะน้องหมานี่ไม่รู้จักพื้นที่นี้เลยนะ

เจ้าของคลิปก็เลยฮัลโหลโทรแจ้งเจ้าของรถมารับน้องหมากลับค่ะ

ผู้หญิงที่ต้องไปเดินตลาดหรือไปเดินสถานที่ที่คนเยอะๆ
แล้วลืมปิดกระเป๋านะมันมีช่องว่างอยู่
ต้องระวังเพราะอะไรเพราะว่ามิจฉาชีพเขาจะทำแบบนี้ฮะ
โอ้โห เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะแป๊บเดียวเท่านั้น

ถามว่าผู้หญิงคนที่โดนเนี่ยรู้ตัวไหม
รู้ตัวแ ต่เขาทำงานกันซับ เออ

เขาก็เลยไม่รู้ว่าเอาสรุปว่าคนไหนเอาไปนะ
นี่ฮะเหตุการณ์แบบนี้ไล่เลียงแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงเนี่ยเหมือนจะรู้ตัวแล้วก็ยืนงงอยู่

แก๊งนี้เข้ามากันสองคนคุณผู้ชมจะเห็นนะสอง

สีดำเขาเดินมาก่อนนะฮะมองไปที่กระเป๋าสะพายของผู้หญิงอะ
ต่อหายเดินหายไปจากกล้องก่อน และผู้หญิงชุดสีน้ำตาลเดินมาทีหลังฮะ ค่ะ อา
ทำเหมือนไม่รู้จักกันด้วยนะ อ่าหันไปมองที่กระเป๋าสะพายของเหยื่อสาวฮะ เออ
มองไว้ก่อนอะโอเคเดินหายไป สักพักฮะทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงมาพร้อมกัน เออ
เดินย้อนกลับมาทำทีจะมาแบบซื้อของยืนดูรอหน้าร้านคอยดูจังหวะฮะ
คอยดูจังหวะและจะฉกมือถือในกระเป๋าได้ตอนไหน แต่พอไม่มีจังหวะ เออ
มันคนมันแบบว่ามันไม่ได้ชุกชุมอะเนาะ ขโมยยากนิดนึง ค่ะ อา
แต่เขาใส่อาศัยโอกาสฮะอาอาศัยโอกาสยังไง
นี่เดี๋ยวพอปลอดคนนะ หาโอกาสให้เหยื่อเนี่ยเผลอ เออ
แล้วผู้ชายอะมายืนข้างๆฮะ ผู้หญิงยืนข้างหลังเสร็จแล้วล้วงกระเป๋าฮะ เออแป๊บเดียว ค่ะ ๆมาแล้ว อุ๊ย แวบเดียวเลยอะ
ไปแล้ว เออ ใช่ แล้วก็ส่งให้ผู้ชายเป็น ขบวนการ โอ้
กรณีที่แบบสมมุติเขาจับได้ว่าผู้หญิงไปเอา
เอาไปใช่ไหม ไปไปตามที่ผู้หญิง ก็ตามไม่ เจอเพราะเขาส่งไป เออ อ้าวไม่เจอสิ
ส่งต่อกันแล้วอะอย่างที่คุณดาวบอกเนี่ยฮะต้องระวังเนาะ
เวลาที่จะไปเดินในสถานที่ต่างๆ เดี๋ยวนี้โจรกับขโมยก็เยอะ
ไม่รู้ใครเป็นใคร ต้องระวัง อืมก็ต้องปิดกระเป๋าไว้ให้ดีๆเนาะ
ตามตลาดนุ้งตลาดนัดนี้เนอะ ค่ะ ใช่ อืม
มาดูเรื่องนี้บ้างดิฉันก็ฟังซะเป็นแบบตกออกตกใจ
เออกลัวนะ แต่ถ้าดูเรื่องนี้บอกเลยว่าคุณยิ้มแน่นอน
เพราะจะเล่าเรื่องเต่านำโชค อุ้ย
นำโชคที่ว่าไม่ใช่เต่าสี่ขาหลังคามุงชาเบื้อง
ช่วงนะ ใส่ผิดร้องผิดนิดนึงเออ
ไม่ใช่เต่าที่เป็นสัตว์แต่มันคือรถเต่า
เต่าที่หลายคนโปรดปรานอยากได้
ซึ่งสาวเจ้าคนนี้ก็ได้รถเต่าเป็นของขวัญ
แล้วยังมีหนุ่มมาขอแต่งงานด้วยค่ะ

บอกแล้วว่าคุณดูแล้วคุณจะยิ้มไปด้วยจริง

นี่เป็นโมเมนต์การขอแต่งงาน
สองคนนี้ไม่ ได้เพิ่งจะแต่งงานนะ เออ
เขาอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีแล้ว

แต่งงานกันมานานแล้วรักกันดีอยู่แล้ว

แต่ว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ฝ่ายชาย

ที่ฝ่ายหญิงอยากได้รถเต่าเป็นชีวิตจิตใจ

ก็เลยทำเซอร์ไพรส์นี้ขึ้นมาที่ศูนย์ทำสีรถทรัพย์ทวี
เป็นศูนย์ทำสีรถชื่อดังในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ซึ่งเขาก็ได้ทำการตกแต่งทำสีรถเต่าคันเก่า

วยงามประดุษว่าเพิ่งถอยมาใหม่จากโชว์รูม
แล้วก็นี่ค่ะเนรมิตห้องเครื่องให้กลายเป็นลูกโป่งหันศา

แล้วช็อตที่น่าประทับใจคือผู้หญิงสวัสดีค่ะ
พนมมือไหว้นั่งลงด้วย

ฝ่ายชายก็คือคุณบุญศรีมีแก้วอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของรถเต่า
ส่วนภรรยาก็คือคุณสวลีมีพร้อมอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
สองท่านก็อยู่คู่กันมายาวนานนะคะ
แต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษที่ฝ่ายชายคุณบุญศรีเนี่ย
อยากจะเซอร์ไพรส์ภรรยาของตัวเองนะคะ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องมันก็มีสตอรี่นะ
คือวันที่เขาจะมามาเซอร์ไพรส์กันเนี่ยนะคะ
รถเต่าเนี่ยเกิดขัดข้อง สตาร์ทไม่ติดนะ อ๋อ
ช่างเนี่ยก็ต้องเร่งแก้กันวุ่นเลยเพื่อไม่ให้เสียเลิกที่เตรียมเอาไว้
บรรดาช่างในอู่ก็ช่วยกันเข็นรถออกจากที่จอดนะคะ
เพื่อให้ทั้งสองคนเนี่ยได้นั่งรถเอาเลิกเอาใช้ไปก่อน นะคะ ค่ะ

เหมือนในหนังต่างประเทศอะใช่ไหม สักนิดนึง
เออพอแต่งงานสวมแหวนกันปุ๊บต้องสตาร์ทรถออกไปแล้วก็จะมีกระป๋องห้อยท้าย ใจ ป้อง แป้งป้องป้องแป้ง อ่า ใช่ ใช่ กำลังจะถามเลยมี
บุญศรีเล่าให้ฟังว่าตัวคุณบุญศรีเองทำธุรกิจส่วนตัวคบหากับ
ทางคุณภรรยาคือคุณสวรีเนี่ยมาตั้งแต่
สมัยเรียนมัธยม แต่ว่าจังหวะ อุ้ย
ทำให้พรากจากกันไปค่ะพี่ดาวน้องจูด้ง
แล้วกลับมาเจอกันอีกทีเมื่อสิบหกปีก่อนก็คือปีห้าศูนย์
ตอนนั้นแหละถึงจังหวะเวลาแล้ว
ได้แต่งงานอยู่กินกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ทุกวันนี้ทั้งสองท่านก็เรียกว่ามีฐานะที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จนะคะ
ก็เลยคิดว่าอยากจะสารฝันให้ภรรยา
นี่ค่ะด้วยการไปซื้อรถรถมาเนี่ยนะแล้วมาตกแต่งทำสีใหม่

สนอะ โอ้โห ทุ่ม ทุนนะ โอ้ ทุ่มทุนทุ่ม ทุน เพื่อภรรยาสุดที่รัก
แล้วตั้งชื่อรถเต่านี้ว่า เจ้านำโชค ว่า
นี่ไงดิฉันถึงบอกว่าเต่านำโชค
อ่าเปิดเลยค่ะเปิดผ้าคลุมอุ้ยภรรยาพี่สวรียิ้มรอยยิ้มใหญ่
ของอยากได้อะเนาะ อ่า นั่นน่ะสินะคะซึ่งตัวคุณสวลีก็บอกว่าประทับใจมาก
ซึ้งใจมากเนี่ยค่ะและถ้าบอกเลยนะว่าถ้าไม่มีแฟนคนนี้
รถคันนี้ก็คงจะไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ
คิดดูความรักมันมาพร้อมกับจังหวะจริงแล้วมาพร้อมกับคนที่ใช่จริง
อ๋อนี่ค่ะแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ใช่รถเต่าค่ะธรรมดารถเต่าง้อยเฮ้ยเต่าง้อยเฮ้ย
เต่างอยแฮ่ เออ จะอย่าง นี้เหรอ เต่า งอย
ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว เอาอย่างนี้พอรถเต่าเสร็จแล้วพาไปกินอะไรอร่อยอร่อย
หน่อยฮะ กับข้าวเหนียวหูหมูอะโทษโทษครับหมูห่อใบตอง ที่ต้องบอกเลยว่าเอ้ยอร่อยจริง ๆ โอ้ดีค่ะ โอ้ย
ส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามในช่วง สบัดรอบ กรุงสบัดรอบกรุง
ว้าวเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เนี่ย กลืน น้ำลายสิครับ
เออวันนาข้าวเหนียวหมูห่อใบตองที่เห็นแบบนี้แล้วอร่อยจริงๆฮะ
เอกลักษณ์ที่มาพร้อมกับการห่อใบตองแบบนี้ฮะ ที่แม่วนาบอกว่านี่คือเคล็ดลับ

โอ้โฮ โอ้ เนี่ยใช่ นี่ฮะแล้ว แล้วเขาบอกว่าเนี่ยนะฮะเฉพาะการหมักหมูพี่ชิสา
ผิดลองถูกมาแล้วอะสิ ใช่ฮะ
ลองผิดลองถูกแล้วก็เสียไปเยอะกว่าจะได้แบบนี้ฮะ
เขาใช้เนื้อส่วนไหนเอามาทำหมูเนี่ย

ใส่กระเทียมเจียวเยอะๆแล้วหูกรุบกรับกรุบกรับค่ะ

โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ
สั่งเฟซบุ๊ควันนาข้าวเหนียวหมูใบตองก็ได้

ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุย
ที่ชุมชนบ้านแหลมจังหวัดสุพรรณบุรี
ว่าแต่ไปทำไมอะ เออนั่นสิ ไปทำไมคะ
ใครจะรู้คะ ไปพร้อมกันเลยถ้าอยากรู้นะคะในช่วง ชุมชน ต้อง แชร์ ชุมชน ต้องแชร์ แล้ว ไปทำงานที่เรารักกันเถอะพี่โจ

ที่สถานที่ที่เขาอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
วิถีชีวิตท้องถิ่นเขาต้องแต่งแบบนี้

วันนี้มาบุกมาตะลุยที่ชุมชนบ้านแหลม
อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อุ๊ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อู้ น่าจะ เป็นหนึ่งใน วิถีชีวิตชุมชน ดั้งเดิมที่เขา อนุรักษ์เอาไว้ เออเออ แล้ว กิจ ปฐม ไทย โบราณ บ้านทุ่งหอมของ เศรษฐี ผักตบ ชวา
เดี๋ยวดาวขอไปฟังใกล้ก่อนนะคะ
มีขนมทองพับขนมสัมปันนีน้ำพริกเผาสูตรนี้สูตรโบราณ
ชา เอชาชาชาชาชาน้อยแม่
เอ้า อีน่าฉันว่าแกจะใกล้เกินไปหรือเปล่านะ ไม่ใช่

นอละน้อยเอาพายเอาเทียบเทียบ

ฟังแล้วมันเป็นจังหวะที่สนุกสนานแบบนี้
ดาวอยากรู้ว่าที่ชุมชนแห่งนี้
มีของดีอะไรจะโชว์ดาวอีกบ้างคะ

สวัสดีจ้า

สวยเหมือนที่หนูเห็นอยู่ในตู้เย็นเลยค่ะ

ถูกแล้วแหละ

ไปกันเลยค่ะ

สวัสดีค่ะคุณแม่
เป็นคนตำน้ำพริกไปนานะจ๊ะ

ไปหน้าเราไปไหว้ตาหัว

ให้คุณดาวนะคะ มาตำน้ำพริกกับแม่นะคะ

อย่างแรกเลยคุณแม่ขอถามที่ไปก่อนค่ะ
ยังไม่ทันจะมาเลยจะไปแล้วเหรอ ที่

ตำแล้วก็คั่วแล้วก็เอาไปนามั่งไว้ที่บ้านมั่ง
ที่ว่าเรียกน้ำพริกเผาสูตรโบราณก็ได้ไปนาก็ได้จ้า

มะขาเบียใช้ในน้ำปลา
นี่คือเกลือตามด้วยกะปิจ้ะ

ดูเองแล้วกันค่ะว่าบ้านสั่นไหม
ดาวผู้หญิงที่ดีแหละ
ตำน้ำพริกทั้งทีก็ต้องตำทีให้ทุ่งสะเทือน
จะเบื่อแล้ว

ชอบเผ็ดมาก ไม่ไม่ไม่เอาเบาๆ

พ่นไฟ อุ้ย

เฮ้พี่อ้วนอยู่ไหนนะ

อ้วนทะลุเสร็จแล้วเหรอคะ

เรามีขนมมาให้นะคะ

ขนมทรงครับใช่แล้วจ้าอุ๊ย
ไปค่ะขนมทองพับหน้าตาเป็นยังไงอยากเห็นแล้ว ไปเลย
อันนี้นะคะคือมะรัดค่ะ สวัสดีค่ะ วายยอค่ะ
เดี๋ยวฝากพี่ดาวนะคะ ฝากไว้กับมารัตด้วยนะคะ

แป้งมันไข่ไก่ น้ำตาล กะทิ เกลือ งาดำค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ

ปึ๊บ พริก

ว้าว

ตายแล้วตายตายตายตายตายติดคอตาย

ขอบคุณความรู้ในการทำทองพับพลัดถิ่นจากมรัฐด้วยนะ

ก็บรรยากาศเนี่ยนึกว่าหลงไปอยู่กรุงศรีอยุธยา
เรียกว่าไผ่ตะพุทธโฮมสเตย์จ้า

ถึงห้องแล้วค่ะที่น้องดาวจะต้องได้ใช้
อื ม อะไรอะ คะ

สงสัยจะไม่ได้เป็นแล้วจ้ะเจ้าสาวอะ
พี่อ้วนว่าไปเมื่อกี้เจ้าบ่าวผลัก
เจ้าบ่าวผ่าน
คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะเต็มอิ่มกันไหมคะ

ไงคะคุณผู้ชมเต็มอิ่มกันไหม

เขาทำอาชีพอะไรกันบ้าง

สวัสดีค่ะ

ส่วนช่วงหน้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กมาบอกมาแชร์เหมือนกัน

อยากอ่านไลน์คุณผู้ชมจังเลย

น้องกลุ่มนี้ เขาก็มีวิชาที่เหมือนกัน

สบัดข่าวเด็ก

สอง

คำว่า ใจยักษ์ใจมาร ใจยักษ์ใจมาร

เขียนใจยักษ์ใจมาร อันนี้คือเขียน เขียนโอ้จริงจังมากเลยค่ะ อ่า เขียนเลยเหรอ
เด็กหญิงสุภาษรา เดี๋ยวครูตรวจด้วยนะ
แต่คำนี้คือไม่ได้ว่าใครใช่ไหมคะ อ่า

แต่ที่คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมไป

มันเป็นคลิปที่คุณครูนี่นะบอกคำ เพื่อให้นักเรียนเขียนตามคำ ว่า

แต่สังเกตไหมว่าก่อนที่จะบอกมันมีซาว

ครูเปิดซาวอย่างยิ่งใหญ่

ยังเก็บไปขมวดปมที่สอง ต้องขนาดนั้น
นั่นสิคะคุณต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ

ใช่แต่ว่าก็เอาล่ะมันก็ต้องมีสีสันบ้าง

จากทวีทอยเก้าห้าไหนถูกไหมคะ

ไปไปคัดลายมือมาใหม่นะคะ

ช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมา
โรงเรียนเข้าค่าย

แล้วจะมีกิจกรรมสนุกมากมายเลยนะคะ

จะพาคุณผู้ชมไปดูการกระโดดหอ

แต่เป็นการกระโดดหอของตัวแม่ค่ะ
ได้รับการฝึกแล้วค่ะ โอ้โ ห เป็นยัง ไงลีลากระโด

ดา สุดๆตัวบรรดาคือตัว
ลูกเสือสาว ลูกเสือสาวเขาจะทำการกระโดดหอ

รมดาก็ไม่ได้เลยค่ะกรี๊ดรายงานตัว
ลูกเสือสมศรีนามสกุลเรืองแสง

ถ้าเรืองแสงแล้วลอยได้นี่ไม่น่าใช่ลูกเสือเนอะ
กระสือมากกว่านะคะ อ้าวแต่ว่า
เป็นน้องจากโรงเรียนชุมชนบ้านปงป่าหวาย

แอดนาทีมูลลี่ค่ะ

เป็น ไง ตัวมัน ดาถ้า โพสต์สมตัวแม่ ใช่ครับ

ช่วงนี้ พัก กันก่อน สักครู่ครับ พักครู่เดียว อะ
ถามนิดนึงสองท่านเนี้ยชอบแหย่ไหมฮะค่ะ

เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตาย

ถ้าชอบแห่ต้องดูให้ดี
ไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ

ไม่เลือกคนแย่หน่อยเหรอคะ โอ้ โห เล่น อื ม นั่นน่ะสิครับ
จระเข้เลยเนาะ เล่นไปแข่จะแย่จระเข้ แย่แคเลยเหรอคะ
จริงเหรอแข่ แปลว่าอะไร อ้าว เหรอฮะแค่ ค่ะ จระเข้ แข่แปลว่า แข่ จระเข้
แคร์ เออ คือหนุ่มคน อย่ามาแย่แคร์เอ อ

โดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะ เกิดอันตรายได้ เออ ห้ามทำตามนะครับขอขอบคุณ อืม อันตราย เหมือนกัน ใช่ อันตรายเหมือนกันนะ ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ส่ง

ปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์วันนี้กับภาพน้องหมาเขาเล่นกัน
เอ๊ะแต่ทำไมตัวนึงหงายท้องลุกไม่ได้เลย

ครับ เราสามคนขอตัวลาไปก่อน

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ

กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ